พาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวซึ่งใกล้ตัวขึ้นมาหน่อย
โดยเฉพาะผู้ที่เจอกับปัญหาหนี้นอกระบบ
กู้หนี้ยืมสินมาแล้วถูกทวงก็แล้วถูกข่มขู่ก็แล้ว
ตอนนี้มีหนึ่งแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับ
เพราะว่าธนาคารออมสินธนาคารทกศ.
เขาเปิดโอกาสให้พี่น้องที่ต้องการจะไปกู้เงินขอสินเชื่อ
ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อคนนะครับ
แล้วก็อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วย
โดยตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมก็คือวันนี้เป็นต้นไป
ลูกหนี้นอกระบบที่ต้องการจะปลดหนี้นะครับฟังชัด
เดินเข้าไปขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ
ไม่ว่าจะเป็นที่ธนาคารออมสินก็ได้
หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
ตอนนี้นะครับเขาเตรียมวงเงินสินเชื่อเอาไว้รวมแล้ว หนึ่งหมื่น ล้านบาท
พร้อมทั้งมีคณะอนุกรรมการไกล่เกลี่ย
เพื่อจะไปทำหน้าที่คือการเจรจาประนอมหนี้

ธนาคารออมสินเนี่ยปล่อยกู้สูงสุดคนละ ห้าหมื่น บาท
คิดอัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน

ตามหลักประกันหากว่ามีบุคคล
หรือหลักทรัพย์ค้ำประกันก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยต่ำ
แล้วลูกหนี้สามารถจะเลือกกู้แบบปกติก็ได้
เพื่อใช้วงเงินฉุกเฉินกรณีจำเป็นก็ได้เหมือนกัน

ธกสเนี่ยจะปล่อยกู้ตามความจำเป็น
ตัวเลขวงเงินสูงสุดนะครับเหมือนกัน

คิดอัตราดอกเบี้ยคงที่เหมือนกัน
ถึง ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน

จะผ่อนปลนคนค้ำประกันจากสองคนเนี่ยเหลือคนเดียวได้
เลือกผ่อนชำระได้จะผ่อนรายวันก็ได้
หรือจะเป็นรายปีก็ได้เหมือนกัน
ผ่อนชำระนานสุดได้ ห้า ปี และเตรียมออกบัตรเงินสดอุ่นใจครับ
นี่คือชื่อบัตรเงินสดให้กับผู้กู้เนี่ย

เพื่อให้ลูกหนี้นั้นเลิกพึ่งพาหนี้นอกระบบ

คุณผู้ชมครับการปล่อยกู้ตามครั้งนี้นะครับ
สถาบันการเงินทั้งสองแห่งจะยืดหยุ่นเกณฑ์การพิจารณาสินเชื่อเป็นพิเศษ
หากคนที่กู้นั้นมีศักยภาพมีที่ทำกินเป็นหลักเป็นแหล่ง
สามารถแสดงรายได้เช่นมีสมุดเงินฝากธนาคาร
ก็จะได้รับการพิจารณาอนุมัติง่ายขึ้น
นี่คือหลักเกณฑ์ในเบื้องต้นแต่ถ้าหากว่าลูกหนี้รายใดไม่พร้อม
ได้รับสินเชื่อจะได้รับการช่วยเหลือครับด้วยการฝึกอาชีพ
เพื่อจะสร้างรายได้ก่อนที่จะไปสู่ขั้นตอน
การรับเงินกู้ต่อไปในอนาคต และที่ผ่านมานะครับ
การปล่อยกู้กลุ่มลูกหนี้นอกระบบมีหนี้เสียต่ำเฉลี่ยแล้ว
ประมาณสัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์เพราะว่าก่อนจะให้สินเชื่อ
จะมีการอบรมเพื่อให้ความรู้ด้านการเงิน
และจัดทีมดูแลลูกหนี้อย่างใกล้ชิด
ธกสออมสินนั้นมั่นใจนะครับว่าโครงการนี้
จะไม่ทำให้เกิดหนี้เสียนะครับ